คลิปเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกัน
บางครั้งเนี่ยเราขับรถอาจจะแบบเฮ้ย มักง่ายนิดหน่อย
มีการแบบว่าไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรตัวเองเนี่ยไม่เป็นไร
แต่คลิปเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้นะคะ
ต้องดูว่าคนภายหลังได้รับผลกระทบอย่างไร
คลิปวินาทีชีวิตที่หญิงสาวคนหนึ่งเกือบลอดเข้าไป
เกือบถูกรถสิบแปดล้อทับค่ะ
โอ้ เฉียวไปนิดหวุดหวิดมากๆหวุดหวิดจ
จริง ขนลุกเลยอะ ใช่ค่ะเห็นแล้วก็
โอ้โหถ้าเราเป็นหนุ่มสาวในภาพเราจะทำอย่างไรนะคะ
จากภาพเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า รถมอเตอร์ไซค์ล้มลง
เนื่องจากมีรถกระบะที่วิ่งผ่าช่องที่มีการวางกรวยจราจรเอาไว้มาเข้ามาปุ๊บ
รถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเฉยแต่ว่าพอวิ่งผ่านกรวยเสร็จใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ก็เลยพุ่งชนกรวย แล้วก็เลยเสียหลักล้มลง
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยมีรถ สิบแปด ล้อวิ่งเข้ามาพอดี

โชคดีที่ผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นแฟนกันเนี่ยนะคะ
ก็คว้าตัวแฟนสาวเอาไว้ได้ทำให้ไม่กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถพ่วง
ขับตามหลังมาอย่างกระชั้นชิดทำให้รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจ
เป็นภาพที่บันทึกได้บริเวณทางเบี่ยงเข้าช่องคู่ขนาน
หน้าการประปาสาขาบางประกงถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด
เข้าชนบุรีค่ะก็เหตุเกิดที่ฉะเชิงเทรานะคะ
ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ
ผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็
นายสมนึกกุศีอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองเป็นผู้ชาย
แล้วก็นางสาวพัชนิดาชายองอายุ สิบเก้า ปีผู้ซ้อนท้ายค่ะ

เพราะว่าคือณช่วงเสี้ยววินาทีที่ตัวเองก็ล้มกลิ้งยังไม่รู้ทิศทาง
คือคว้าแฟนไว้ทันที่เห็นเนี่ยตอนหลังจากที่รถสิบล้อสิบแปดล้อวิ่งผ่านไปแล้ว

คือมันคือเสียขวัญมาก
ใช่นะคะ วินาทีนั้นน่าจะเหมือนแบบหัวใจหยุดเต้นเลยอะ ถูก
แล้วก็มีการนั่งปลอบขวัญกันอยู่สักพักหนึ่ง
ก่อนที่จะดึงตัวกันออกไปนอกท้องถนนได้อีกทีนึง

วิ่งฝ่าเส้นทางที่เขาวางกรวยเอาไว้ ใช่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาตามไม่เห็นก็เลยชนกลวยก็เลยล้มแล้วก็เกิดเหตุการณ์

เราไม่เป็นไรเราดูแล้วว่านิดนึงไม่เป็นไรหรอก
คนอื่นข้างหลังต้องนึกถึงเผื่อเขาด้วย
บางทีระวังตัวเองไม่พอต้องระวังคนอื่นด้วย

อันนี้เราก็ต้องระวังตัวเองเพิ่มมากขึ้นไปอีก
บนท้องถนนนะเกิดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสติต้องมีเยอะมาก

ก็ได้รับการประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว